มีคนแชร์คลิปคลิปหนึ่งว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่ง

รู้สึกเหมือนจะสลบหรือไม่มีสติเลยทีเดียว
แล้วลากขึ้นรถพร้อมขับออกไปเลยค่ะ
ข้างหน้ามันเบรกแล้วปล่อยมัน
ใส่เขาแล้วปล่อย ไม่เอาไม่เอา โอ้
เนี่ยคือคือดูเหมือนผู้หญิงอะจะไม่รู้ตัวแล้วด้วยนะคะ
ลักษณะการฉุดกระชากลากถูเนี่ยแล้วก็เอาขึ้นรถเนี่ยคือดูไม่มีสติแล้วอะ
ใช่ค่ะดูสิเหมือนกับฮิ้วปีกเหมือนกับกึ่งลากไปแบบนี้ ใช่
คุณผู้ชมภาพนี้คือมีพลเมืองดีที่อยู่แถวนั้น
เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยบันทึกคลิปเอาไว้ได้
อย่างที่บอกว่าหญิงสาวดูเหมือนว่าจะไม่รู้สึกตัวแล้วนะคะ
แล้วก็ถูกลากขึ้นอย่างทุลักทุเลแล้วทีนี้ชายหนุ่มคนนี้ขับรถออกไปเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้นะคะที่หน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งค่ะ
ที่ริมถนนโพพระยาท่าเรืออยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะก็เลยติดต่อไปสอบถามพูดคุยกับพลเมืองดีคนที่เห็นเหตุการณ์
เขาเล่าแบบนี้นะคะคุณธนกิจบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาขับรถไปไหว้พระที่วัดม่วง
ตรงนั้นพอดีดันเกิดน้ำมันหมดค่ะเขาก็เลยแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มนั้นแหละค่ะ
พอเติมเสร็จออกมาเอ้าทำไมมีรถเก่งคันนี้มาจอดอยู่ตรงนี้
แล้วจังหวะนั้นก็เห็นผู้ชายคนนี้ในภาพล่ะค่ะกำลังทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิง
แล้วตอนที่เขาเห็นเนี่ยโอ้โหมีทั้งจับทุ่มลงพื้น ค่ะ
แล้วเห็นเลยว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะสลบไปแล้ว
ผู้ชายคนนี้ยังพยายามที่จะหิ้วปีกแล้วลากผู้หญิงคนนั้นเนี่ย
ขึ้นรถแล้วขับออกไปเลยลองฟังเสียงคุณธนกิจค่ะ
ผมผมออกจากปั๊มมาผมก็เห็นว่าผู้ชายจับผู้หญิงทุ่มไงตรง
ผู้หญิงเขาก็นอกไปแล้วเขาก็จับดึงไปดึงมานั่นแหละผมถึงได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเขาก็ กระตุกกระทืบตอนนั้น
ที่เห็นนะนะกระตุกกระตุกแล้ว
มันน็อกไปแล้วอะเขาก็ดำเขาขึ้นรถน่ะ
โอ้คุณธนกิจเขาบอกแบบนี้นะ
จริงตอนนั้นเห็นอยากลงไปช่วยนะแต่ตัวเองก็กลัวว่ามันจะอันตรายเลย
เดินไปที่ป้อมตำรวจดีกว่า แล้วก็อยู่ใกล้ๆเองสัก สิบถึงยี่สิบ เมตรค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไม่มีตำรวจอยู่ในป้อมก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจค่ะ
แล้วก็แน่นอนล่ะค่ะคือรถมันไปแล้วอะ
ก็ไม่รู้ว่าจะตามตัวได้ไหมคุณธนกิจเขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยอยากจะเอาคลิปนี้
ไปโพสต์ลงเฟซบุ๊กไปโพสต์อยู่ในกลุ่มตนวิเศษรักอำเภอวิเศษชายชาญ
แล้วก็เผื่อว่าญาติเนี่ยจะเห็นแล้วก็ให้การช่วยเหลือทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นค่ะ
กลายเป็นว่าจริงค่ะญาติเนี่ยติดต่อมานะติดต่อมาแล้วก็ขอคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อย
บอกว่าจะเอาไปเป็นหลักฐานแจ้งความดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ทีนี้ล่าสุดถามว่าแล้วเป็นยังไงผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานแบบนี้นะคะว่า
ผู้ชายที่ทำร้ายผู้หญิงตามที่อยู่ในคลิปเนี่ยก็แน่นอนว่าตอนนี้รู้แล้ว
เป็นสามีใหม่ของผู้หญิงคนดังกล่าว ล่าสุดนะคะ ลูกสาวฝ่ายหญิง
เอาคลิปนี้แหละค่ะที่แม่ถูกทำร้ายเนี่ยและอย่างที่บอกว่าไปขอคลิปจากคุณธนกิจนะนะ
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจเรียบร้อยแล้วแล้วก็ต้องรอด้วยค่ะ
ว่าเดี๋ยวผู้เสียหายเนี่ยเขาจะมาแจ้งความด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไรถึงจะต้องตีกันขนาดนี้นะ
มีประเด็นเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมพอไปที่ป้อมตำรวจอยู่ห่างออกไปประมาณสิบกว่าเมตร
ทำไมไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ในป้อมเดี๋ยวต้องรอดูชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะคะ